คือลุงลงแก
Skill การเล่นดนตรีแกคือศูนย์นะพี่ เขาเห็นลุงลงอะครับนั่งเคี้ยวหมากอยู่หลังระนาด
แล้วก็ตีระนาดเพลงเนี่ยแล้วหลังจากตีเสร็จปุ๊บแกวางระนาดปักแกก็บอกว่า มันเอากูมามันไม่ขึ้นครูกู

ไม่ต้องเอาไปลอยอังคารไม่ต้องเอาใส่โกรธ
มึงทำเป็นตะกัวแล้วมึงก็ติดตั้งหน้าตรงนั้น

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำ

และต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าเราจะเจอกันแบบออฟฟิเชียล
ที่อื่นไม่มีนะฮะถ้าเป็นที่อื่นของปลอมครับ

เราจะมาติดตามฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียล
ที่เขาจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
ไปในทางศิลปะวัฒนธรรมนาตสินแบบไทยครับ
และในค่ำคืนวันนี้ครับหนึ่งในนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียล
แขกรับเชิญของผมพร้อมเป็นที่เรียบร้อย
เราไปติดตามรับชมรับฟังเรื่องของเขาพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญของผมนะครับนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
อีกหนึ่งในนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลครับ
เขาคนนั้นก็คือละอ่อนเคหรือว่าคุณเคนั่นเองฮะ

ไม่เคยเจอกันแบบเป็นเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้
ส่วนมากน้องเคจะโทรมาเล่าเรื่อง

แล้วก็แต่ละเรื่องที่น้องเคเล่าเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา
ทีนี้มาถึงประสบการณ์ที่เคจะมาเล่าให้พวกเราฟังในวันนี้

ก็ย้อนกลับไปสมัยผมเป็นเด็ก
ผมเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่สี่ขวบอะครับ
อยู่กับบ้านผมเนี่ยจะมีคนแก่อยู่สองคน

ซึ่งตะมูลเนี่ยแกจะเป็นพ่อครูนักดนตรีไปเลย
ส่วนยายผัดก็จะเป็นแม่ครูทางด้านการฟ้อนรำไปเลย
เมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะไปเรียนกับแกไปคลุกคลีอยู่กับแก
เติบโตขึ้นมาก็ยังได้เรียนกับแกอยู่
นะครับจนถึงวันที่แกสองคนเนี่ยสิ้นบุญไป นะครับคือเสียชีวิตไปเนี่ยก็ไม่มีใครต่อ
แต่ลุงลงเขาเล่นดนตรีไม่ได้เลย

ใช่ครับคือเหมือนแบบเป็นคนสมาธิสั้น

คือแกจะตะมุนพยายามที่จะสอน

ไม่รับเลยนะครับพอตามูลกับยายผัดท่านเสียไปปุ๊บเนี่ย
เด็กหลายคนที่เคยไปเรียนกับแก
ทั้งเรียนฟ้อนรำหรือว่าเรียนดนตรีเนี่ย
ก็ห่างหายไปจากบ้านหลังนั้น
ผมขออธิบายลักษณะบ้านก่อน
จะเป็นบ้านแบบทรงไทยโบราณเลยนะครับ

เพื่อให้เด็กมาทำกิจกรรม
แล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นตู้เก็บอุปกรณ์ของตะมูล
ก็จะเป็นตู้กระจกใบใหญ่นะครับ
แล้วก็ข้างในก็จะมีแบบพวกอุปกรณ์ดนตรีทั้งหลาย
พวกระนาดตะโพนระนาดทุ้ม

ทางขวาก็จะเป็นตู้เกี่ยวกับของยายพัด
เป็นพวกชุดฟ้อนชุดรำอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากหลังจากที่ตามูลกับยายผัดเสียเนี่ย
เด็กก็อาจจะแวะเวียนเข้าไปเล่นบ้าง
แต่ว่าด้วยความที่ครูไม่อยู่แล้วเนี่ย
ทำให้หากขาดหายไปนะครับ

แล้วเครื่องดนตรีพวกนั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครเล่นอยู่ตรงนั้น
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปก็คือ
มีคนเข้ามาซื้อตะโพนเก่าของตะมูลจากลุงรง
แล้วลุงลงรู้ว่าของพวกนี้มันขายได้ราคา

แล้วก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมีคนมาติดต่อขอซื้อ

แกค่อยขายทีละชิ้น
ขายตะโพนขายฉิ่งขายฉาบ

สล้อซอซึงที่ครูเป็นคนหามาได้

หลังจากแกรู้ว่าแกทำธุรกิจในส่วนนี้แล้ว

จากเอาของในบ้านไปขายเสร็จปุ๊บ

ไปหารับซื้อเครื่องดนตรีเก่าข้างนอก

กลายเป็นซื้อมาขายไปโดยใช้เครื่องดนตรีเก่าเป็นศูนย์กลาง

ซื้อระนาดมาแกก็จะม้วนรัง

แล้วก็ค่อยทยอยขายไปทีละชิ้น

ตอนแรกทุกคนก็พยายามเตือนแกแล้วว่ามันไม่ดี

แกก็บอกว่าเออแกไม่ได้สนแก

แกก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากได้มาก็ขายไป
ซึ่งพวกนี้มันเป็นอาชีพที่ชู้มือเปิบอะพี่

วันนั้นแกไปรับซื้อเครื่องดนตรีเนี่ย

แล้วแกไปได้ระนาดรางนึงมาจากวัด

สองพันสี่ ระนาดรางสองพันสี่

แต่ระนาดรังเนี่ยมันเป็นระนาดไม้ประดู่นะครับ
หลังจากไม้ประดูเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีสีแดง

เวลาทำเป็นละนาดเนี่ยมันจะเสียงเพราะนะครับ

แกก็พยายามไปตะเวนซื้ออย่างอื่นมาเก็บ
เก็บแกก็ค่อยทยอยขายไป

แต่หลังจากที่เขาได้มาประมาณสักเดือนหนึ่ง

เว้นรางนี้ระนาดประดู่

วันดีคืนดีแกจะเอาออกมาขึง

จนแบบรางละนาดจากปกติรางจะเป็นแบบ
ด้านจนเงาแบบเงาวิ้งเลย

แล้วก็บอกเออถูกใจอันนี้ไม่ขาย

ตรงที่เป็นที่แขวนรูปของตามูลกับยายผัด
แต่สิ่งที่มันเริ่มแปลกไปก็คือ ทุกคนเหมือนเห็นเห็นลุงลงอะ
เริ่มแบบแปลกคือเดินหลังโก่ง
เดินหลังโก่งเนี่ยฮะ ใช่ครับเดิน เหมือนคนแก่

แล้วก็เอามือเท้าหลังเดินมือแบบเอามือป้ายหลังแล้วก็จะค่อยเดินไป
ซึ่งเวลาแกเดินก็ไม่ได้มีใครสังเกตเพราะไม่อยากจะยุ่งเรื่องของแก

เวลาผ่านไปทุกคนก็แบบเออช่างช่างเขาเหอะชีวิตของเขาเนี่ย
แต่สิ่งที่มันแปลกไปต่อไปก็คือพี่แกไปลื้อเอาชานหมากของของตะมูลกับยายผัดอะ เอามาเคี้ยวอะพี่ ครับ
มันจะมีปูนแดงที่มันแบบติดอยู่ในในขวดนะครับที่แห้งอะฮะ
แกก็เอามาน้ำมาใส่ละลายละลาย
ลุงลงอายุสี่สิบกว่าเคี้ยวหมากเลย

เคี้ยวหมากแล้วก็เหมือนแบบยืนลดน้ำใช้ชีวิตปกติเลย

ก็บอกว่าเออไม่มีอะไรอยากเคี้ยว

ทุกคนก็ไม่อยากจะยุ่งกับแกเพราะแบบมันเป็นชีวิตใครชีวิตมันเนอะ
แต่สิ่งที่มันแปลกอีกต่อมาก็คือกลางคืน

ใช่ครับซึ่งคืนนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์แปลกอยู่เหตุการณ์หนึ่ง
ดังขึ้นมาจากจากบ้านตะมูลครับมันเป็นระนาด
ไม้ทุ้มนะครับมันเสียงว่าตึ้งตึ้ง

คือแบบผมได้ยินลอยตามลมมาพี่

Skill การเล่นดนตรีแกคือศูนย์นะพี่
แกไม่เป็นแกไม่เคยรับอะไรทางด้านนี้มา

แต่เพลงที่แกเล่นคือเพลงแขกวรเทพ

ซึ่งมันจะเป็นเพลงที่เขาเอาไว้เล่นใน
เนื่องในโอกาสที่จะขึ้นครูหรือว่าอะไรเท่านั้นเนี่ยพี่
ฉะนั้นต้องผ่านการฝึกฝนมาถึงจะเล่นเพลงนี้ได้
ประเทศมันไม่ใช่เป็นแขกประเทศที่มีท่อนเดียว

เพราะมันไม่ได้ตีแต่ลูกคู่มันตีลูกโดดด้วย

ขนาดบ้านผมอยู่ไกลจากบ้านแกยังได้ยิน

เขาเห็นลุงลงอะครับนั่งเคี้ยวหมากอยู่หลังระนาด

แกออกมาจากระนาดเนี่ยแล้วคือด้วยความที่แบบทุกคนกลัวแล้วอะพี่มรรคทายกก็มา คือทุกคนข่าวนี้มันกระจายเร็วมากเลยมรรคทายกก็มา

เอาไม้ละนาดที่เป็นไม้นวมไปซ่อน

วันสองวันสามวันผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย

กำลังจะนอนสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละ

โหมโรงอะนะครับเออเออ

มันไม่มีใครนอนได้แล้วอะพี่สี่ทุ่ม
แต่มีคนเล่นระนาดเสียงดังไม้แข็งอะ

แต่พูดเป็นภาษาเหนือนะพี่รุนแรงกว่านี้เยอะ
ครับก็บอกเออเดี๋ยวกูจะเอามันไป
ขอเป็นเวอร์ชั่นภาษาเหนือที่

เขาบอกว่ามันเอากูมา

คือซึ่งหลังจากนั้น

ลุงแกเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่าละนาดทั้งบ้านมีตัวเดียว

ทุกคนเริ่มเข้าไปแบบไปคุยกับแกแล้วก็บอกว่า
ขายเถอะหรือไม่ก็เอาไปคืนเถอะ

กูรักของกูพี่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าแบบ
ถ้าเป็นนิสัยพ่อค้าจริงได้มา

มันไม่มีทางที่มันจะกูรักของกูได้เด็ดขาด

คืนนั้นหลังจากที่ทุกคนมาคุยกับแกเนี่ย
ทุกคนเก็บระนาดแล้วนะพี่เก็บไม้ไปหมดแล้ว

คราวนี้เป็นแขกประเทศเหมือนเดิม แต่เสียงมันไม่ได้ดังแบบดังเวอร์ขนาดนั้นอะ ครับ
แต่มันเป็นเสียงเคาะมันเป็นเสียงไม้ละนาดเลยตะลึงตึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตึงตึงตึงอะ ทุกคนก็แบบอะไรกันวะเนี่ย อ่า
เก็บไม้ไปหมดแล้วนี่ก็คือวิ่งออกมาดูกัน ก็เห็นแกพี่แกแกนั่งอยู่หลังหลังระนาด
เพราะมันถ้ามันจะตีจนได้ยินเสียงปกติมันเป็นปกติอยู่แล้วครับเวลาถ้าไม่มีไม้เราก็จะเคาะเคาะเคาะเล่นระนาดแต่ว่าอันนี้คือแบบให้
ให้รอบได้ยินอะคือมันต้องดังมันต้องแรงมากแล้วมันคือมันเคาะพี่เคาะจนแบบปากก็เคี้ยวหมากตี
พอตีไปสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่า
กูให้เวลามันอีกอาทิตย์เดียว ถ้ามันไม่ทำ กูจะมาเอามัน
แกก็สลบไปเหมือนเดิมเลยพี่
อีกวันหนึ่งมันไม่ไหวแล้วอะคือทุกคนอะ พยายามที่จะมาบอกแกว่าขายเถอะขายเถอะ
แล้วไม่เอาไปคืนเถอะแกก็ไม่เชื่อ
สุดท้ายพี่พระพระได้มามาที่บ้านเนี่ยแล้วก็บอกว่า
มีคนติดต่อขอซื้อ มันเป็นอย่างนี้เกี่ยวกับโยมมันไม่ดีแล้วนะเนี่ย

ลุงลงก็บอกว่าถ้าหลวงพ่ออยากได้หลวงพ่อเอาไปเลย
แต่ว่าตะกัวมันอะตะกัวละนาดนะครับ มีคนจะซื้อ
ผมไม่ขายนะหลวงพ่อ ขายละนาดแต่แยกตะกัว

ซึ่งหลวงพ่อก็บอกอัตมาขอบินธรรมาส
เอออาตมาเอาไปนะเพราะว่าอีกคนจะเอาไป
แกก็แยกไปแกก็เอาตะกัวไปขายเป็นถุงนะครับ

ซึ่งหลวงพ่อก็ยกระนาดไป
ทุกคนก็คิดว่าเหตุการณ์มันไม่มีอะไรแล้ว

จบขายขายละนาดไปก็จบแล้ว

คืนหลังจากที่หลวงพ่อยกระนาดไป
ลุงลงแก เหมือนแบบ โวยวายอะครับ
เฮ้ยไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เอา

ตาขวางแบบตาแดงด้วยความที่เลือดแกไหลเข้าตาด้วยแหละ
ตาขวางตาแดงแล้วก็มาพูดแบบว่า

มึงเอากูกับเมียกูกลับมาอยู่ด้วยกัน

วันพรุ่งนี้กูจะเอามึงไป

แล้วคนที่อยู่ในร่างงูคือใคร

จนหลวงพ่อต้องไปสืบอะพี่

หลวงพ่อเอ่ยมรรคทายกเอ่ยหลายคนเอ่ย
ตอนนี้ลุงลงเหมือนไม่ใช่คนที่มีเต็มร้อยแล้ว

หลวงพ่อก็ไปสืบดูว่าเป็นของใคร

ระนาดไม้เอกเล่นให้ตลอด
แล้วพอเวลาแต่งงานกันปุ๊บมีลูกปุ๊บเนี่ย

ด้วยความที่ตาสมแกเสียใจอะพี่
แกก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องงานศพเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวจัดการเองนะเนี่ย

แกก็เผากระดูกยายพรเสร็จปุ๊บ
แกก็เอาไปโรยไว้ที่ต้นต้นมะเดือ

แล้วแกก็ดูแลต้นมะเดือต้นนั้นจน

แล้วแกก็บอกหลานลูกหลานแกว่า

หมายว่าเอาไปทำเป็นตัวรางละนาด

ทั้งตัวรางครับแล้วก็ทั้งเป็นลูกมันด้วย

เอาไปทำเป็นรางแล้วก็ไปทำเป็นระนาดซะ

ก็มันเป็นคำสั่งของตาเนอะ

พอทำเสร็จปุ๊บตาก็รักระนาดตัวนี้ที่สุดเลย

มึงทำเป็นตะกัวแล้วมึงก็ติดทั้งหน้าตรงนั้น

โอ้โห
แล้วลุงลงดันขายแยกพี่

คือแกมาจากต่างจังหวัดแล้วแกก็ถูก
แบบเหมือนว่าแบบอยากได้ละนาด
แล้วพระอาจารย์ก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้แกฟัง

เพื่อที่ให้เขาเอาละนาดมาส่งกลับมาแล้วไอ้ละนาดไม่เท่าไหร่แต่ ตะกัวพี่ ตะกัวคือมันจะมีมันจะมีหลายตัว มันได้มา ผมว่าตะกัวหายากกว่า
ได้กลับมาไม่ครบพี่ ลุงลงอะจากเป็นคนปกติกลายตอนนี้กลายเป็นคนเหมือนเป็นคน กลัวเป็นคนหวาดกลัวเป็นคนเหมือนแบบ ไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะพี่ ด้วยความที่แกทำอะไรโดย อืม

ท้าทายเหมือนเป็นการแบบไม่ได้ไม่ได้เคารพในสิ่งสิ่งนี้อยู่แล้วครับ
สุดท้ายแล้วได้ระนาดคืน แต่ตะกัวได้ไม่ครบ
พระอาจารย์ก็มาทำพิธีแล้วก็เอาระนาดรังเนี่ยเอาไปคืนบ้านของเขา
ซึ่งผมก็ถามนะว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วลูกหลานเขาขายทำไม
ตอนนั้นเขาบอกว่าลูกหลานเขามีปัญหาเรื่องเงิน
แล้วตอนนั้นลุงลงให้ให้ราคาระนาดผืนเนี่ยหมื่นหนึ่ง
แต่ลูกหลานเขาบอกว่าตอนแรกลุงลงให้หมื่นนึง
แล้วเหมือนว่ามีใครไม่รู้พี่มาเข้าฝันลูกหลานเขาบอกว่า
หมื่นนึงอะไม่ขายให้ไปราคานี้นี้นี้นี้นี้

ครับไอ้สองพันสี่ที่ซื้อมาเนี่ยนะ
ใช่ แล้วลูกหลานเขาก็บอกว่า ตัดสินใจขายก็ได้
ทั้งทั้งที่แบบแกแกอยู่กับเขาเรียกว่าอะไร
อยู่กับสิ่งที่เรียกว่าดนตรีอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก

ถ้าครูจะไปครูจะไม่อยู่กับเรายังไงครูก็จะไปอย่างนี้
พอไปเสร็จปุ๊บก็อย่างที่เห็นนะพี่

เหมือนคนไม่เต็มร้อยเป็นคนแบบพิกลพิการ

ตอนนี้ก็เหมือนกลายเป็นแบบบ้านก็ยังมีอยู่
ลุงลงก็มีคนดูแลแต่ว่าเขาก็กลายเป็นเหมือนแบบ
คนหลอนคุยไม่ค่อยรู้เรื่องไปแล้วอย่างนี้ครับ
อย่าบอกว่าเรื่องที่เคกำลังเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย

แล้วบ้านนั้นยังมีพวกเครื่องดนตรงเครื่องดนตรีอะไรอยู่

แต่ก็มีญาติของแกมาช่วยดูแลอยู่ครับ

เพราะว่าด้วยความที่แกเหมือนแบบอยู่เฉย
ก็จะมานั่งร้องไห้มั่งไงพี่
แกก็มานั่งอยู่หน้าแบบรูปตามูน
ร้องไห้นั่งหัวเราะคนเดียวนะครับมันเป็นอะไรที่แต่แกไม่เคยทำร้ายใครนะครับมันก็กลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าน่าสงสารไปซะมากกว่า

มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อก่อนเรามาพูดถึงเรื่องของความเชื่อก่อนบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
เมื่อโลกของเรามันมันผ่านการเวลาไปครับ
ความเชื่อบางสิ่งบางอย่างมันก็จะเริ่มลดทอนลงไป ใช่ฮะ
ลุงลงไม่ผิดที่ลุงลงจะไม่รับตรงนี้
ลุงลงอาจจะไม่อินกับเครื่องดนตรีไทย

แต่มันจะเป็นเรื่องน่าเสียใจในครอบครัวซะมากกว่า
เพราะว่าพ่อแม่สร้างมาแบบนี้
แล้วพยายามที่จะส่งทอดสืบให้ลูกหลานเนี่ย

แต่ปรากฏว่าลูกไม่รับ

แต่มันเป็นความที่ความเสียใจกันในครอบครัวซะมากกว่า
ส่วนลุงลงไปหาซื้อเครื่องดนตรีไทยมา
เอามาซื้อมาขายไปอันนั้นไม่ผิด
แต่ผมว่าสิ่งที่มันผิดคือ

จังหวะของลุงลงไปเจอระนาดรางนี้เข้าพอดี

ซึ่งเป็นระนาดรางที่เหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณเลยนะ

เอาผงกระดูกไปโรยที่ใต้ต้นไม้

พอมันโตปุ๊บตัดต้นไม้นี้เอามาทำเป็นระนาด ครับ

จนกระทั่งตัวเองตายไปก็สั่งลูกหลานว่าให้เอาผงกระดูกตัวเองเนี่ยไปทำเป็นตะกัว
เพื่อให้ติดอยู่กับระนาดนี้ตลอดไป

อันนี้คุณผู้ชมฟังให้เป็นเรื่องเล่านะ
แต่คุณเคบอกว่าทุกวันนี้ลุงรงยังคงมีชีวิตอยู่

ลุงลงนี่คือลูกของของตามูลกับยายผัดนะครับ
ของเรื่องอย่าขัดใจของน้องหยกที่ขโมยชุดนางรำไปแขวนคอนั่นนะฮะ เอาเหรอ

คุณผู้ชมลองไปหาฟังย้อนหลังดูก็ได้
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนเป็นภาคแยกออกมา
เกี่ยวเรื่องของลุงรงโดยเฉพาะ ใช่ครับ
เรื่องเกี่ยวกับดนตรีไทยนางรำนาตสินศิลปะน่ากลัวทุกเรื่องฮะคอนเฟิร์มได้เลยครับ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องเคมากๆเลยนะน้องเคขอบคุณครับครับขอบคุณครับพี่แจ็คครับ
ยังคงตื่นเต้นน่ากลัวเหมือนเดิมครับ
และวันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับ
แต่ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสามารถติดตามชมสถานีผีดุของเรา
ทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเราจะชมกันแบบพรีเมีย
ที่อื่นไม่มีนะที่นี่ที่เดียวเลยครับ
แล้วก็วันศุกร์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิมฮะ
วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกครับ

ครับ